คลิปเหตุการณ์ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูนี้ถ้าใครเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กที่ถูกกระทำ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่ารับไม่ได้หมดนะคะ
พ่อแม่ของเด็กสิบสี่คนนี้เนี่ยต้องไปแจ้งความกับตำรวจ
ทำร้ายร่างกายเธอจนถึงบ้าน แล้วก็ขู่ด้วยว่าห้ามเอาเรื่องไปบอกใคร
ไม่งั้นเนี่ยมีการเผาบ้านเลยนะ

คือมีทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะที่ลุมค่ะ

แล้วก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านนามูลตำบลดุลศาสตร์

บุกพังประตูเข้ามาแล้วทำร้ายถึงในบ้านเลยนะ
น้องพราวเนี่ยบาดเจ็บสาหัส

จากที่เห็นภาพเมื่อสักครู่คือลุมไม่ยั้งเลยอะ
ผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชนนี่แหละค่ะ
อายุแค่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี
ก่อนจะมาก่อเหตุลาดดูลาดเหลาแล้วถึงสามรอบ
แล้วพอไม่มีใครก็เลยลงมือก่อเหตุนะคะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
โดยหลังจากก่อเหตุยังมีการขู่น้องพราวบอกว่า

ซึ่งการทำร้ายร่างกาย จากครั้งแรกและครั้งที่สอง

ส่วนครั้งที่สามและครั้งที่สี่เป็นเรื่องหึงหวงอะ

น้องพราวก็บอกว่ารอบนี้คู่กรณีเข้ามาทำร้าย
เป็นเพราะว่าสาวประเภทสองที่เป็นหนึ่งในกลุ่มคู่กรณีเนี่ยหึงหวง
เพราะว่าอดีตผู้ชายของสาวประเภทสองเนี่ยทักมาคุยกับเธอ
กลุ่มคู่กรณีเลยบุกเข้ามาถึงบ้านเลยค่ะ
มีบางคนพกมีดสั้นไม้หน้าสามและเสียมมาด้วย
จากนั้นก็รุมทำร้ายเหยียบเข้าไปที่หน้าอก

และแพทย์ก็วินิจฉัยว่าถูกของแข็งตีที่ท้ายทอยด้วยมีรอยฟกช้ำนะคะ
จากนี้ยังมีการส่งแชทมาข่มขู่ตลอด
ขู่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครจะเอาให้ถึงตายแล้วก็จะเผาบ้านเธอทิ้งด้วย
นายสายลมอับภัยเป็นพ่อน้องพราวค่ะบอกว่า
ไม่ยอมแน่นอนจะให้ลูกสาวโดนทำร้ายฟรี
การทำร้ายครั้งแรกครั้งที่สองก็ถือว่าเป็นทะเลาะวิวาทธรรมดา
แต่ครั้งที่สามครั้งที่สี่นี้จะเอากันถึงตายเลยนะกากเลือดเลยนะคะ
ก็เลยคุยกับผู้ปกครองของหนึ่งในกลุ่มที่มาทำร้ายร่างกายลูกสาวแล้ว
ซึ่งบอกว่าจะไม่ชดใช้ค่าเสียหายให้แต่ให้ดำเนินคดีกับเด็กเลย
ซึ่งตัวพ่อเนี่ยบอกว่ามองว่าการกระทำของเด็กกลุ่มนี้รุนแรงเกินไปนะคะ
ส่วนทางด้านนายวิเชียนวงศาศิลปชัยเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่ากลุ่มเด็กที่มาทำร้ายน้องพราวเนี่ยพังประตูเข้าไปในบ้าน
ขณะเข้าไปช่วยน้องพราวตอนนั้นคือสภาพนอนจมกองเลือดแล้วอะ
อันนี้เพื่อนบ้านที่ไปช่วยนะคะเขาก็เข้าไปช่วยตอนแรกไม่ทัน
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมีแบ่งแบ่งงานกันด้วยนะ
สองถึงสาม คนเนี่ยกันประตูบ้านไว้ไม่ให้เข้าไปช่วยเหลือได้
บอกว่าเบื้องต้นผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความไว้แล้วค่ะตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องให้ไกล่เกลี่ยกันก่อนในขั้นแรก
และเนี่ยค่ะคลิปที่มีการเผยแพร่เนี่ย ก็มีหลายๆคนได้เห็นแล้วเพราะว่าเขานำคลิปนี้มาให้ดูกันเลยนะ
ว่าเกิดการทำร้ายร่างกายยังไงบ้างมีการใช้เท้าถีบประตูจากนั้นก็กระชากผมน้องพราวออกมาแล้วก็โอ้โหรุมกระทืบเลย
แม้ว่าจะมีเสียงคนพยายามห้ามปรามแต่ไม่มีใครหยุดนะคะตำรวจก็จะนัดผู้เสียหายเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.กระนวน
แล้วก็เรียกคู่กรณีมาให้ปากคำถ้าหากการเจรจาไม่สำเร็จก็แน่นอนว่าต้องไปถึงการดำเนินคดีนะคะ
พ่อของน้องพราวบอกว่าไม่ยอมความอะอยากให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างเพราะว่ามันเป็นการกระทำที่เกินเด็กเกินไปอะค่ะ
แล้วเนี่ยรุมทำร้ายกันแบบนี้ค่ะคือตอนนี้เห็นเห็นลักษณะน้องพราวยังขยับตัวได้
ร้องขอชีวิตได้นะคะแต่คืออาการสาหัสนะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ค่ะ